เริ่มกันที่ข่าวช็อกวงการบันเทิงนะคะ
หลังจากที่พวกเราได้สูญเสียอดีตนักแสดงและนักร้องชื่อดังในยุค เก้า

ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยวัยเพียง สี่สิบสี่ ปีค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเวลาสิบห้านาฬิกา
ญาติญาติและผู้ใหญ่คนสนิทได้เคลื่อนร่างนาธานโอมาน
จากโรงพยาบาลสมุทรสาครมายังมัศยิตอันอิสติกอมะ
เพื่อประกอบพิธีตามหลักศาสนาอิสลาม
หลังจากนำร่างของนาธานมาทำพิธีอาบน้ำมายัด

หลังจากนั้นก็นำไปละหมาดและเคลื่อนย้ายไปยังกุโบ
และทำพิธีฝังในสุสานเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
โดยอดีตผู้จัดการชี้อนุชาได้เผยภาพสุดท้าย
ก่อนนาธานเสียชีวิตกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
พร้อมกับเผยว่าเพิ่งคุยกับนาธานเมื่อสามวันก่อนเข้าโรงพยาบาล
เรื่องที่ค่ายหนังติดต่อจะเอาพล็อตชีวิตของนาธานไปสร้างหนัง
ซึ่งก็รู้สึกช็อกที่น้องจากไปอย่างกระทันหัน
และอยากให้ทุกคนอโหสิกรรมในสิ่งที่นาธานเคยทำผิดพลาดค่ะ อย่างล่าสุดเรื่องที่คุยกันเนี่ยก็คือเรื่องพอดีมีบริษัทหนังติดต่อมาบอกว่าอยากจะทำหนังเรื่องนาธานแล้วก็ ไม่ค่อยได้คุยกันช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วก็ ไม่ค่อยได้ทักทายกันเท่าไหร่คือเราก็รู้ว่าเขาพอจะป่วยบ้าแต่จริงๆปกติเขาเป็นคนแข็งแรงนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบไปเร็วได้ขนาดนี้จริงๆคือเขาก็กลับเนื้อกลับตัวนะช่วงหลังๆที่ผ่านมาความดีของ
เขาก็มีอยู่ในความที่ไม่ดีคนเรามันมีทั้งดีทั้งชั่วนะครับ
ถึงสุดท้ายก็เป็นการตัดสินของพระเจ้าว่าเขาจะไปอยู่ตรงจุดไหนในในโลกหน้า
อย่างมดดำคชาภานะคะก็ได้โพสต์อะไรนาธานโอมานผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกัน
โดยเขียนข้อความว่าขอขมากรรม
หลังจากเคยพูดล่วงเกินในฐานะพิธีกร
หลังเคยเชิญนาธานมาออกรายการพร้อมกับอวยพรให้หลับให้สบายไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อยุค เก้าสิบ นี้ต้องบอกว่านาธานเนี่ยยืนหนึ่งในเรื่องของการเป็นนักร้อง
แล้วก็ยืนหนึ่งในเรื่องของความสามารถในเรื่องของการพูดหลากหลายภาษานะคะ
ค่ะ ก็ โด่งดังทีเดียวนะคะ ก็เก็บ ไว้เป็นความทรงจำแล้วกันนะคะ อืม ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งด้วยค่ะ ค่ะ